หมูเถื่อนยังตามกันอยู่ไหมคะเพราะวันนี้ฟ้าฟาดลงมาแล้วที่อธิบดี
ตามกันมาประมาณสักตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วถูกไหมคะ
สยามแมคโคร ที่สั่งซื้อเครื่องในหมูจากสองบริษัทที่ถูกดำเนินคดีในเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อน
อืมวันนี้คอรมอมีคำสั่งเด้งฟ้าผ่าเลยนะคะ ไม่รู้ว่ารู้ตัวก่อนหรือเปล่า ช็อกกันไปเหมือนกัน
เมื่อเช้าค่ะเพจกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะคะเผยแพร่ภาพพันตำรวจเอกสุริยาสิงหกมล
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมข้อความเขียนว่า วิถีราชการ ทำใจอยู่ตลอดเวลา
นับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วว่าต้องถึงวันนี้
แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีตัวเองตั้งแต่ต้น ไม่เสียใจเพราะทำเต็มที่แล้ว
เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่าน การสั่งเด้งฟ้าแลบครั้งนี้เขาบอกว่า
เกิดขึ้นในระยะเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่อธิบดี ดี เอส ไอ คนนี้เนี่ย
นำกำลังเข้าตรวจสอบบริษัทสยามแมคโครที่สั่งซื้อเครื่องในหมูจากสองบริษัท
ที่ถูกดำเนินคดีในกรณีนำเข้าหมูเถื่อน ทีมโฆษกรัฐบาลเองก็ได้มีการออกมา
แถลงชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าการย้าย พันธุ์ตำรวจเอกสุริยาไปดำรงตำแหน่ง
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็เพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนนโยบาย
กระทรวงยุติธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
เพราะว่าพันธุ์ตำรวจเอกสุริยาเนี่ยเป็นผู้ที่ก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้

รายละเอียดการอภิปรายไม่มีนะครับ ก็เป็นเรื่องตามข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรม
ว่าเพื่อให้การบริหารราชการของกระทรวงเนี่ย เป็นด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ก็จึงมีการปรับเรื่องบุคลากร ตามที่เสนอมาครม.เห็นชอบครับไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อะไรมาก
ตอนนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งให้ใครรักษาการ แต่ว่าตามกระบวนการก็คือ
พอไม่มีอธิบดี รองอธิบดีก็ปฏิบัติหน้าที่แทนไปก่อน

นี่ค่ะเขาก็บอกว่าพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ย
ไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงเพราะว่าเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์มาก่อนก็น่าจะเหมาะสมแล้ว
ทางด้านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่า
อันนี้จะใช้คำว่าเด้งไม่ได้นะมันไม่ใช่การเด้งออกจากตำแหน่ง
แต่มันคือเรื่องการบริหารราชการภายในกระทรวงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหมูเถื่อนด้วย
ก็มีการโยกย้ายกันแต่เราก็ไม่ได้มองว่าเป็นการเด้งเพราะเพราะว่าท่านอธิบดีท่านไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง ไม่ไม่เกี่ยวท่านก็ทำหน้าที่มาดีโดยตลอด จริงๆนายกก็ถูกถามประเด็นนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่านายกไม่ได้ตอบค่ะ
ก็หันมาฟังคำถาม

สุกรในบ้านเรา อาจจะด้วยเรื่องของ โรคระบาดหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็เลยมีขบวนการลักลอบนำหมูเถื่อนเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
สำแดงว่าเป็นอาหารทะเล อ่า เป็นปลาอย่างเงี้ยนะฮะ อืม
พอเอาหมูเถื่อนเข้ามาแน่นอนว่าได้หมูราคาถูกไป
แต่ว่าเรื่องของคุณภาพหรือว่าเชื้อโรคใช่ไหม
แล้วมันก็มาทำลายเรื่องของวงจรเรื่องของ สุกรเนื้อสุกรในประเทศไทย
ผู้ที่เขาเลี้ยงสุกรจนไปถึงผู้ที่เขาทำอาหารสุกรอย่างนี้มันพังทั้งระบบ

โอ้โหตอนนั้นเป็นคลิปที่เขาแบบพูดถึงกันมาก
มาคุยแล้วก็บอกเมื่อไหร่จะจัดการ ปัญหาหมูเถื่อน
ทำไมมันแบบยังช้ายังไม่ดำเนินการ
โดนย้ายเลยค่ะ อ่าเอ๊ะเรามีคลิปวันนั้นไหมที่ท่าน

แต่ในเชิงตำหนิว่าทำไมไม่เร่งจัดการ ทำไมช้าจัง
มันก็เลยมีคำถามว่าเอ้า แล้วพอเขาไปจัดการแล้ว
ย้ายเขาทำไม อืม มันยังไง มันมีอะไรที่มันแบบเอ่
รับลวงพรางข้างในยังไงหรือเปล่า อะไรยังไง
ไปเจอตรงเจอต่อหรืออะไรยังไงแต่ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบคำถามใช่ไหมฮะ
ใช่ตอนก่อนที่จะขึ้นไปประชุมกตรท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งพอ ประชุมกตรเสร็จเนี่ยคือนักข่าวก็รอนะก็รอนะ
นายกก็ยอมให้สัมภาษณ์ถึงการโยกย้ายพันตำรวจตรีสุริยาไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมสั้นๆค่ะว่า อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาเสนอมา สั้นไหมคะ

ใช่ค่ะ นักข่าวเลยถามต่อว่า และการโยกย้ายที่ว่านี่เกี่ยวข้องกับการตรวจหมูเถื่อนไหม
นายกไม่ตอบนะคะก็เดินขึ้นรถไปเลยก็คือตอบเรื่องนี้แค่ประโยคเดียวว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนเสนอมา
แต่ว่าแหมคนก็มีคำถามแล้วว่าตกลง จะให้จะให้จับหรือจะไม่ให้จับ

ที่ต้องโยกย้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าตำแหน่งรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมมันสำคัญมากนะ
แล้วมันต้องขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวง
พันตำรวจตรีสุริยาท่านมีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถแล้วก็
เหมาะสมกับตำแหน่งจริงก็เลยเสนอแต่งตั้งไปไม่ได้เกี่ยวกับหมูทงหมูเถื่อน
กลั่นกล้งกลั่นแกล้งอะไรไม่มี ท่านว่าอย่างนี้ค่ะ อ่า